นี้ขอถามทั้งหนุ่มสาวหรือใครก็ตามที่เคยนั่งวินมอเตอร์ไซค์
เคยนั่งวินแล้วเจอแท่งหันศากันไหมคะ
หันศา ไปดูค่ะ มันจะอยู่ตรงไหนอะจ๊ะ
เดี๋ยวนะอันนี้ถ้าเสื้อวินตรงก้นเหรอ?
ใช่มันออกมาจากข้างเนี่ยมันออกมาจากข้างหลังอะตรงตรงก้นอะของวินอะของคนขี่
อะไร แล้วผู้โดยสารครั้งนี้เป็นผู้หญิง
เธอบอกว่าเธอนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ก็จะไปทำงานปกติ
แล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรมันมาดันโดนขาโดนแบบต้นขาด้านในอะไรอย่างนี้
อ่า ก้มลงไปดูเฮ้ยทำไมมันมีเหมือนแท่งไม้ยื่นออกมาจากทางก้นของวินอะ
ครับแล้วประเด็นคือเธอบอกว่าพฤติกรรมแปลกที่เธอสังเกตคือวินคนนี้
ขยับกระจกมองหลังตลอดเวลาเลยแล้วก็มองเธอผ่านกระจกมองหลังหลายครั้ง
สองค่อยค่อยถดตัวถอยกลับเข้ามาหาเธออะ อ๋อ
จะให้ไอ้ไม้นี่ชนขาผู้หญิง
ใช่เธอก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ปกติแล้วเธอก็เลยลงพอลงเสร็จปุ๊บอะ

บอกทั้งแม่บ้านบอกทั้งรอปภบอกทั้งรายเดอร์ที่อยู่แถวนั้นตรงจุดที่เธอลงอีกสองคน
บอกช่วยจับหน่อยเนี่ยวินหืนอืมเธอพูดแบบนี้อืม
แต่สุดท้ายแล้วในจังหวะชุนละมุนงงเนี่ยเขาบอกว่าวินมอเตอร์ไซคันนี้ก็ขี่หนีไป
เรื่องนี้เนี่ยถูกโพสต์ลงในเฟซบุ๊กในวันนี้เลยนะคะบอกว่าเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เสื้อวินเนี่ยเขียนว่าเบอร์สิบสองที่แยกรัชดาตัดสุทธิศาล
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณไกด์ธนกรค่ะก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ผู้เสียหายบอกว่าเรียกวินจากซอยลาดพร้าวสี่สิบแปดแยกยี่สิบสอง
จะไปทำงานที่ซอยยี่สิบมิถุนาค่ะ ซึ่งผู้เสียหายเนี่ยก็ให้ข้อมูลบอกว่าตอนเกิดเหตุ
แจ้งคนแถวนั้นไปแล้วแต่ว่าจับตัววินคนนี้ไม่ทัน ช่วงสายวันนี้ค่ะ
ก็เลยมีการเชิญตัววินมอเตอร์ไซค์คนนี้ที่ถูกกล่าวถึงนี่แหละ
ตามตัวเจอนะเนี่ยค่ะพี่คนนี้ค่ะเขาชื่อพี่ก๊อฟนะคะ
ก็เรียกมาคุยที่สอนอสุทธิศาลเล่าสิมันยังไง
เขาบอกพี่ผมอธิบายได้ แปดโมงสี่สิบ อ่าอ่า
ผมกำลังจะไปแจ้งเกิดลูกสาว พอดีลูกสาวผมเพิ่งคลอดได้สามวัน ครับ
กำลังจะไปแจ้งเกิดขี่ผ่านผู้เสียหายก็เลยแวะรับตามปกติ
ไหนก็ไหนแล้วเนาะก็จะได้ได้เงินด้วย ส่วนไอ้แท่งเนี้ย ครับ
แท่งนี้คือแท่งอะไรก่อน เขาเขาบอกว่าเป็นแท่งที่เขาทำเอาไว้เพื่อใช้สำหรับตีกลองเออมันคืออะไรอะสงสัย
ความยาวประมาณสิบเอ็ดนิ้วเอาไว้สำหรับร้องเพลงสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อน อ๋อ
บังเอิญวันนั้นนะตอนเกิดเหตุไอ้ไม้เนี่ยไอ้แท่งเนี่ย
มันอยู่ใต้ท้องรถแล้วเขาหยิบขึ้นมาแล้วเป็นจังหวะที่เจอผู้โดยสารพอดี อ่า
จะเก็บเปิดเบาะมันก็ไม่ทันเพราะรีบก็เลยยัดใส่กางเกงแล้วก็นั่งทับเอาไว้ อ่า
ยายามแล้วพยายามที่จะแบบว่านั่งทับเอาไว้เพราะว่ากลัวผู้โดยสารเห็นแล้วจะเข้าใจผิดแล้ว
เหน็บข้างหลังอย่างนี้แล้วทำไมไม่เหน็บข้างหน้า ไม่รู้รีบเขาบอกเขารีบ
แล้วเขาก็นั่งทับเอาไว้แล้วก็กลัวผู้โดยสารจะเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้แต่สุดท้ายแล้วมันก็โผล่ออกมาจริง
ทำให้ผู้โดยสารเข้าใจผิดจริงด้วยเขาขอยืนยันเจตนาว่าเขาไม่ได้มีเจตนากระทำอนาจารย์
หรือว่าแบบหื่นกามอะไรเลยฮะแล้วทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ถามอีกว่าอ้าวแล้วที่เขาบอกว่า
คุณกระจับขยับกระจกมองหลังบ่อยแล้วมองผู้หญิงบ่อยนั่นคืออะไร
เขาบอกอุ๊ยพี่คนขี่มอไซค์แถวนั้นรถมันเยอะ
ผมก็ต้องพับกระจกบ้างเปิดกระจกบ้างขยับกระจกบ้างเวลาผมจะขี่แซง

เขาก็บอกเขาขอโทษผู้เสียหายเขาไม่ได้มีเจตนาอะไรแบบนั้นเลยจริง

ลองทำจำลองเหตุการณ์ให้ดูนี่กางเกงตัวเดิมเลยนะ

เนี่ยเขาบอกเขาทำอย่างเงี้ใส่อย่างเงี้แล้วก็นั่งทับไว้แต่

ไม่รู้ไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์เลยไม่รู้ว่าเวลาเก็บของไม่ทันมันต้องยัดใส่กางเกงหรือเปล่า

อันนี้ไม่แน่ใจแต่เอาเป็นว่าช่วงบ่ายค่ะผู้เสียหายกับวินคนนี้เขาได้มาเจอกันแล้ว
ได้คุยกันอยู่ชั่วโมงนึงแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยกัน
ทำไปผมไม่ได้ตั้งใจผมกลัวพี่เขาเห็นแล้วผมเลย เข้าห้องใน ผมไม่ตั้งใจเลย แต่มามาวันนี้
มาขอโทษน้องเขาแหละว่าขอโทษ ต่อไปนี้ก็ผมจะดูแลลูกชายให้ดี

อะซึ่งทางฝั่งผู้เสียหายเองก็บอกว่าเธอรับคำขอโทษแล้วก็ไม่ติดใจอะไร
แต่เธอต้องบอกเลยว่าวันเกิดเหตุเธอจิตตกจริง

เลยอยากฝากเตือนไปถึงคนที่ใช้วินมอเตอร์ไซค์นะคะว่าคือหนึ่งถ้าคุณมีวินเจ้าประจำที่ใช้อยู่แล้ว

แต่วันนั้นยอมรับว่าคือเกิดความกลัว
ใช่ ก็คือจิตตกตอนนั้นก็คือทำอะไรไม่ถูก เราเองอยากจะพูดอะไรกับเขา อ่าผมจะพูดอะไร
ก็ไม่อยากให้พี่เขาไปทำกับคนอื่นก็คือ หนูไม่รู้ว่าเจตนาของพี่คือพี่ต้องการอะไรหรือว่าพกไว้ทำไมแต่แต่หนูบอกว่าถ้าพี่จะพกหรือไมค์ร้องเพลงอะไรของพี่อะให้พี่เก็บใต้เบาะไว้ดีกว่าเพราะคนอื่นเขามาเห็นอะมันมันตกใจอะพี่
เป็นผู้หญิงด้วยเนอะใช่ เบื้องต้นนะคะวินมอเตอร์ไซค์รายนี้เนี่ย
ถูกตำรวจแจ้งไปสองข้อกล่าวหาคือกระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
โดยการกระทำการลามกอย่างอื่นแล้วก็ใช้รถไม่ตรงประเภทที่จดทะเบียนไว้
ก็โดนเปรียบเทียบปรับไปข้อหาละ หนึ่งพัน บาทค่ะ